ต่อกันที่น้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะวันนี้ก็จะเปิดฉากลงแข่งขันแบดมินตันรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง All England นะคะซึ่งครั้งนี้น้องเมย์เดินทางไปแข่งขันพร้อมกับความมั่นใจค่ะ ก็เพิ่งจะคว้าตำแหน่งรองแชมป์นะคะในรายการเยอรมันโอเพ่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนักแบดมินตันสาวมือแปดของโลกอย่างน้องเมรัชนกอินทนนท์ก็เปิดเผยความพร้อมก่อนการแข่งขัน All England ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour หนึ่งพัน นะคะว่าในรายการนี้ทุกคนล้วนมีโอ
กับเฉินเสี่ยวซินนะคะมืออันดับ ยี่สิบหก ของโลกจากจีนค่ะ ซึ่งน้องเมย์นะคะเคยทำผลงานที่ดีที่สุดในการแข่งขันถ้วยนี้
ก็คือเป็นรองแชมป์สองสมัยในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ปิดท้ายกันที่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
กับกิจกรรมวิ่งกินเที่ยวไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่ไม่ซ้ำใคร

เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกระตุ้นการท่องเที่ยวและรายได้ให้กับประเทศไทยค่ะ
มีผู้เข้าร่วมมากกว่าหกร้อยคนนะคะ

นครหลวงอายุกว่าพันปีสุดคลาสสิก
มีทั้งหมด สาม ระยะด้วยกันค่ะ คือ สิบ หก และ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ
ส่วนในช่วงบ่ายค่ะเป็นกิจกรรมเดินวิ่งกินชิวชมบรรยากาศ
ก็วัดจากผลน้ำหนักที่นักวิ่งคนไหนทำตามน้ำหนัก
ตามเกณฑ์ที่คัดเลือกเอาไว้ก็คือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม
หรือ หนึ่ง กิโลกรัมก็จะได้รับเหรียญและก็รางวัลพิเศษไปครองค่ะ